และยังมีโฉนดที่ดินด้วยนะคุณผู้ชม
พิสูจน์ความแปลกนี้ด้วยกันเลยค่ะ

ไปดูเรื่องราวแปลกทั่วประเทศไทย
ที่เราใส่ใจไปสัญหามาฝากกันครับ
และเรื่องแปลกในวันนี้ก็คือ

เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ตารางวา

ขอเข้าไปดูให้เห็นกับตาว่ามันเล็กจิ๋วขนาดไหน

ที่ดินรูปสามเหลี่ยมครับ
ที่เรียกว่าพื้นที่ชายทง

และมีฐานกว้าง สี่สิบสี่ เซนติเมตร

ซึ่งในปัจจุบันมีการก่อสร้างแท่นคอนกรีต

เพื่อจารึกไว้ว่าที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินที่เล็กที่สุดในประเทศไทย ไหนๆก็มาแล้วครับ ขอเทียบหน่อยละ
ว่าไอ้เล็กเนี่ยมันเล็กขนาดไหน
ลองยืนดูเลยก็ละกันครับ

เห็นแล้วก็อาจจะงงว่า

และทำไมถึงเล็กจิ๋วขนาดนี้
ไปถามเจ้าของที่ดินกันเลยดีกว่าครับ

ได้มาจาก เป็นของคุณแม่

เมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วคุณแม่ซื้อที่ดิน

แล้วก็เป็นเงินผ่อน
พอผ่อนหมดเขาก็ให้โฉนดมาสองใบ

ได้ที่ดินแปลงเล็กที่สุดก็

คตก็คิดว่าจะโอนให้กับลูกชาย
คือเป็น มรดกของตระกูลต่อไป
ก็คิดจะขายคงไม่ไม่ได้คิดนะครับ

แล้วก็ไม่คิดว่าใครเขาจะซื้อโดยเฉพาะเมืองไทย
แต่แกคิดเล่นๆน่ะถ้าขายก็ต้องขายหลายล้าน

ภูมิใจครับที่ได้เป็นเจ้าของที่ดินที่เล็กที่สุด
แล้วก็เราก็พิสูจน์แล้วว่าเล็กที่สุดจริงๆ
บอกได้เลยครับว่าเป็นเรื่องแปลกที่น่าประทับใจมาก
และต่อมาได้มีการค้นพบที่ดินจิ๋ว
อีกที่หนึ่งในประเทศไทย
ขนาดเพียง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า ตารางวา
รั้งอันดับที่สองที่ดินที่เล็กที่สุดในประเทศไทย
อยู่ในพื้นที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งมีขนาดจริงประมาณฐานของหลักกิโลเมตรเท่านั้นเองล่ะครับ
ซึ่งเล็กสุดแต่ก็ยังไม่สามารถทำลายสถิติเดิม
ที่กรุงเทพมหานครได้ครับ
โดยเจ้าหน้าที่พนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาหางดง
ได้ออกโฉนดให้เมื่อวันที่เก้าธันวาคมพุทธศักราช สองพัน
มีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เซนติเมตร ฐานกว้าง เจ็ดสิบสาม เซนติเมตร
และคำนวณเนื้อที่ได้ทั้งหมด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า ตารางวา
โอ้โหที่ดินเล็กขนาดนี้เนี่ยนะยังออกโฉนดให้ได้ด้วยเหรอ
เออก็เป็นกรรมสิทธิ์เหมือนกันไงคุณ
มากน้อยเนี่ยก็ไม่เกี่ยวนะแต่ว่านี่ออกมาให้แล้ว
ถือว่านี่แหละเป็นของที่มีอยู่จริง
เป็นเรื่องแปลกนะคุณผู้ชมที่แบบไม่เคยเห็นกันแบบนี้เลย